ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ
ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง